คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตอนนี้เร่งแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนออกกลางคัน
เพื่อที่จะลดเด็กตกหล่นในระบบการศึกษา
พร้อมตั้งเป้าเดินหน้าโครงการโรงเรียนประชารัฐค่ะ
นายพยมชินวงศ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
หรือสพเปิดเผยหลังการประชุมนะคะ
บอกว่าที่ประชุมได้หารือโครงการโรงเรียนประชารัฐ
ซึ่งสพตั้งเป้าอีกสามปี
จะดำเนินโครงการโรงเรียนประชารัฐให้ครบทุกตำบล
จำนวน เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ โรง
แต่จะเพิ่มเฟสแรกในปีการศึกษา สองพันห้า
จำนวน สามพันสามร้อยสี่สิบสอง โรง
เป้าหลักคือต้องการให้เกิดโรงเรียนคุณภาพครบทุกตำบล
รวมทั้งจะมีการจัดตั้งกองทุนผู้ปกครองในทุกโรงเรียนด้วยค่ะ
เบื้องต้นภาคเอกชนจะเข้ามามีส่วนร่วมในการระดมทุนเข้ากองทุนดังกล่าวนะคะ
รวมถึงจะหารือถึงการช่วยเหลือเด็กที่ไม่ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ซึ่งสพจะประกาศให้ปี สองพันห้า
เป็นปีแห่งการลดจำนวนเด็กตกหล่นในระบบการศึกษา
ซึ่งสำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ได้สำรวจปัญหาเด็กออกกลางคันของโรงเรียนในสังกัด
ซึ่งก็พบว่ามีเด็กออกกลางคัน แปดพันแปดร้อยสิบสี่ คน
ปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดปัญหาก็ได้แก่ความยากจน
ปัญหาครอบครัว เด็กบางคนแต่งงานทั้งที่ยังอยู่ในวัยเรียน
ปัญหาการปรับตัวบางรายต้องคดีและเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุค่ะ
ทั้งนี้นะคะจะมีการกำหนดทิศทางการทำงานในระยะเร่งด่วน
เน้นการทำงานแบบบูรณาการกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะเมื่อมีคณะกรรมการศึกษาที่การจังหวัด
หรือว่ากสจเกิดขึ้น เชื่อว่าจะทำให้เกิดการประสานงานที่มีประสิทธิภาพค่ะ